นี่ก็เหมือนกันความเชื่ออ
สายมูเจอมือลงคาถาเรียกเงินเรียกทองกินไม่รู้สิ้น

อยากไปทำที่วัดเขาไม้แดงที่ชนบุรี

นี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมเจอมือเจอมือ
พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนในพื้นที่

ไปให้เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงเนี่ยเจิมมือให้ค่ะ
บรรยากาศในวัดเขาไม้แดงที่ศรีราชาชนบุรีเนี่ย
ต้องบอกว่าคึกคักแล้วก็คลึกคืนด้วยนะคะ
เห็นไหมพิธีเจอมือปกติเนี่ยเจอมือ

อ๋อ ครับ พระแม่โพศพไงข้าวไง อ่านั่นแหละค่ะ
หลวงพ่อสง่าเป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ลงอัคระ
แล้วก็ปิดทองบนฝ่ามือ
เชื่อกันว่าทำแล้วจะช่วยให้ค้าขายร่ำรวย
ครับ มีกำไรไม่อดอยากไม่ยากจน นะคะ ฮะ
แถมยังช่วยป้องกันพูดผีปีศาจคุณสัยเสนียดจันไรได้อีกด้วย
โอ้โห อย่างนี้กันพี่เบิร์ตได้นะ น่าจะเป็นเรื่องดี
นะมันน่าจะเป็นเรื่องดีๆเข้ามา
แซวเล่นนะคะสำหรับหลวงพ่อสง่า ครับครับ
ท่านเป็นลูกศิษย์สืบทอดพุทธ
จากหลวงพ่อยงยุทธ์อดีตเจ้าวาดวัดเขาไม้แดง
ซึ่งจริงแล้วต้นตำรับดั้งเดิมมาจากหลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอก
ที่อายุทยานะคะ ทุกครั้งที่เจอมือเสร็จรู้ไหมจะได้อะไรกลับบ้านมาด้วยครับ อะไรฮะ
ทางวัดจะมีข้าวสารบรรจุถุงพลาสติกเล็กมอบให้
ให้ทุกคนเอากลับไปบ้านด้วยข้าวสารนี่ต้องเก็บไว้นะคะ
หรือเอาไปผสมกับข้าวสารที่บ้านก็ได้ตามความเชื่อที่ว่าจะมีกินมีใช้ไปตลอด
หรือถ้าเกิดว่าเอาข้าวสารไปหวานตรงจุดอาถรรพ์เนี่ย
ก็จะเป็นการขับไล่เสนียดจันไรนะคะไม่ให้ได้พบพานอีก
มีคาถาหัวใจพระแม่โพศพให้ท่องด้วยเห็นไหมเห็นไหม
นั่นน่ะคาถาหัวใจพระแม่โพศพ
พี่ปุ้ยถ้าไปเจิมนี่พี่ปุ้ยจะไม่ได้เจอดอมกับพี่เบิร์ตเลยนะ

จะโดนปัดเป่าออกจากชีวิตเลยนะ
เติมให้พี่เบิร์ตบ้างกินไม่รู้อิ่ม